ไม่ว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขโมยของคนอื่นถูกไหม

ลูกจ้างคนหนึ่งขโมยรถมอเตอร์ไซค์นายจ้างขโมยทองเพื่อน
อ้างบอกว่าจะเอาเงินไปซื้อตั๋วเพื่อเดินทางกลับไปเยี่ยมพ่อ
มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันกับ ทองค่าตัวเท่าไหร่ล่ะคะครับ
สุดท้ายรู้ไหมคะผู้เสียหายเนี่ยคือไปแจ้งความแล้วกลายเป็นว่านี่
เขาก็สกัดกันนะวิทยุสกัดกันเนี่ยกลายเป็นว่ามากับรถโดยสารสายกรุงเทพจันทบุรีเนี่ยแหละค่ะ
ขึ้นไปเลยตำรวจขึ้นไปเลยตำรวจสายตรวจขึ้นไปจับได้

หนังคาเขามากับรถนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นผลงานของตำรวจสภบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะคะ
นี่ขึ้นไปแล้วค่ะ ได้รับแจ้งจากวิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง ว่ามีคนร้ายเนี่ยลักทรัพย์นั่งมากับรถโดยสารมินิบัสประจำทางคันนี้
สายจันทบุรีกรุงเทพนะก็เลยมีการตั้งด่านสกัดที่ที่พักสายตรวจหนองซาอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
ขอดูบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อเปรียบเทียบกับรูปถ่ายที่ผู้เสียหายเขาส่งมาอ้าวคนเดียวกันนี่นะ
ก็เลยเชิญตัวลงจากรถนะคะสอบถาม
ทราบชื่อต่อมาคือผู้ชายคนนี้นี่นี่คนนี้
ชื่อว่ามรอสตีเจ๊อาเลียอายุสามสิบปีนะครับ
เป็นชาวอำเภอกรงปีนังจังหวัดยาลา

อืม ค่ะ ผู้ก่อเหตุบอกว่าเป็นคนงานรับจ้างตัดทุเรียน

แล้วก็ต่อมารู้ข่าวว่าพ่อที่อยู่ปากใต้ป่วย
ก็เลยอยากจะกลับไปเยี่ยมแต่ไม่มีเงิน
เลยตัดสินใจขโมยสร้อยคอทองคำ
สร้อยข้อมือน้ำหนักรวมหนึ่งบาทของเพื่อนร่วมงานชาวกัมพูชา
แล้วขี่รถจักรยานยนต์ของหัวหน้าคนงานไปจอดไว้ที่บ้านหลังหนึ่ง
หลอกให้เพื่อนเขียวรถไปส่งในตัวเมืองจันทบุรี
แล้วนำสร้อยคอเนี่ยไปขายหนึ่งเส้น ได้เงินมาหมื่นสาม ครับ
ส่วนสร้อยข้อมือหนักสองสลึงค่ะใส่ไว้ยังไม่ขาย

ก็เลยเอานำเงินไปซื้อตัวโดยสาร
จันทบุรีมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพ
จ่ายเงินไปค่าตัวสามร้อยบาทเหลือเงินสด หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท
ถ้วนกระทั่งมาโดนจับก่อนนะฮะ
คือผู้ชายคนนี้อ้างบอกว่าถ้าถึงบ้านแล้วนะ
จะส่งเงินกับสร้อยข้อมือคืนให้กับเจ้าของอันแน่
ยังมีส่งคืนอีกนะ ไม่มีเงินจะกลับบ้านเลยคิดเอาของเขามาขาย
ทีนี้ผู้เสียหายแล้วก็หัวหน้าคนงานเนี่ย

ที่เคยเรียกมาช่วยตัดทุเรียน

อยากจะกลับบ้านปักใต้ก็คือที่ยาลาเนี่ย
เยี่ยมพ่อตนเองกับสามีก็ตั้งใจว่า
จ่ายค่าแรงให้ในวันรุ่งขึ้นนะ
แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยจู่ก็หายไป
หายไปพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง

ขโมยสร้อยทองคำคนงานไปด้วยกันเนี่ยนะคะ

ให้ประสานตำรวจเพื่อที่จะสกัด

สร้อยข้อมือนะยังอยู่เลย
เวลาเดือดร้อนไม่มีตังค์กินข้าว

เป็นทองของใครฮะ เป็นทองของคนงานที่บ้าน

มารอสตีเอาดีเหตุผลเพราะอะไร

ดิฉันมาดูภารกรรมสุดท้ายฉันพอจะรู้คำตอบแล้ว ยังไงฮะ
คือดับตำรวจอโนไทยรอดมาเป็นหัวหน้าสายตรวจตำบลหนองชากที่บ้านบึง
บอกว่าทันทีที่ได้รับแจ้งก็จัดกำลังเลยสกัดไปตรวจค้นค่ะ
ผู้ก่อเหตุตอนนั้นเนี่ยไม่มีท่าทีที่ว่าจะขัดขืนนะคะ
ไปพบนี่คือคำตอบ ว่าทำไมถึงทำแบบนี้
ฉันเชื่อเหตุผลของนี้นะไม่ได้เชื่อเหตุผลว่าจะจะไปหาพ่ออะไรแบบนี้นะ
พบอุปกรณ์การเสพ ตรวจปัสสาวะสีม่วง โอเคป่ะ นั่นแหละ
ก็เลยประสานให้ตำรวจสพมะขามรับตัวไปดำเนินคดีในข้อหายาเสพติด
นะคะ ลักขโมยด้วยเนี่ย ยาเสพติดเป็นเหตุอืม